ข่าวอะไรไม่รู้ที่ฉันลืมนะอะไรนะ

เจนค่ะนุ่นค่ะโบค่ะ
มาเต็มบอกเลยว่าเกินค่าต้านจริง

ขออัดคลิปหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะ
นี่เจนมาค่ะนุ่นค่ะโบก็มานะคะ
ทำเอาแฟนคลับนะอดยิ้มตามไม่ไหว

แต่ใครอยู่เบื้องหลังเดี๋ยวไปฟังพี่เอนะคะ
นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ คลายเครียด

นี่แหละคือพิษของโควิด
แต่ถ้าเกิดว่าเราหามุมบวกให้เจอ

พ่อลูกก็ไม่ค่อยได้เล่นกันไม่ค่อยได้เจอกัน
ครอบครัวเราเราได้กลับมาทบทวนตัวเองด้วย
ว่าเราใช้ชีวิตกันประมาทเกินไปหรือเปล่า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ครอบครัวเนี่ย
สามารถร่วมทำทำได้นะตอนนี้นะเออน่ารักกันดี
ไม่เท่าไหร่คุณพ่อเนี่ยลีลาเหลือร้ายดูสิโยกไปโยกมา
ไม่น่าเชื่อว่าคุณแม่คุณแม่คุณแม่เล่นด้วย
ธรรมดาน่ารักกันทั้งครอบครัวเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ